คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อเรื่องกรรมติดจรวดไหม
คราวนี้มันเกิดขึ้นจริง

ที่มีคนร้ายชายหญิงเข้าไป
เอาน้ำไป ถวายพระให้ พระท่านฉันอ่าฮะ ครับ
ปรากฏว่าพอพระท่านฉันแล้วก็หลับไป
เข้าไปพังกุฏิเอาเงินบริจาคไป
นี่กวาดไปได้นี่ครึ่งแสนเลยนะคะ
เรื่องนี้นี่บาปกรรมจริงเลยนะคือพระเห็นโยมมาถวายน้ำปานะ
พระจะปฏิเสธไม่รับก็ไม่ได้และโยมยังขยันขยอบอกท่าน
ฉันสิฉันเลย ฉันเลยถ้าท่านฉันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้บุญ
หมายถึงคนถวายได้บุญเวลาเห็นท่านฉัน
ท่านก็ฉันไปอึกเดียวแต่พอฉันไปอึกเดียวเท่านั้นแหละ
หลับหมดสติค่ะแล้วคนร้ายก็เข้าไปในกุฏิอย่างที่บอก
เอาเงินไปแล้วก็เป็นเงินที่ชาวบ้านมาทำบุญ
นี่คุณผู้ชมทั้งหมดที่เราเล่าเนี่ยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้หมดเลยมากันสองคนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
แล้วเขาบอกวันเดียวไปก่อเหตุแบบนี้ถึงสามวัด
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีที่วัดไหนบ้างแต่เอาวัดที่เกิดล่าสุดก่อนเลย
คุณผู้ชมคะเพราะว่าวัดนี้เนี่ยคือวัดวังหินแรง
โดนไปห้าหมื่นบาทค่ะแล้วสองคนนี้ก็รู้ชื่อรู้แทร่เรียบร้อยแล้ว
นางชายามอนสนป้อมอายุสี่สิบปีเป็นชาวตำบลภูมิ
ที่อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรอีกคนนึงเนี่ย
เป็นลูกชายอายุยี่สิบสองปีเห็นไหมคะเข้ามาเนี่ย
ปิดหน้าปิดตาคือเอาแมสใส่มาไปตีสนิทขอทำบุญถวายสังขทาน
กับพระอธิการผู้ชงยานวุฒโธเจ้าอาวาสวัดวังหินแรงเนี่ยนะคะ
ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรแล้วช่วงนั้นเนี่ย
คือลูกศิษย์วัดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไม่ค่อยมีคนอยู่
มีเจ้าอาวาสท่านอยู่แล้วก็มีการถวายน้ำส้ม
ถวายชาเขียว พอถวายเสร็จแล้วปั๊บ ครับ
ขยันขยอให้เจ้าอาวาสท่านฉันเจ้าอาวาสท่านก็อะ
ฉันชาเขียวแค่จิบเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเจ้าอาวาสง่วงค่ะหลับเลย
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยพังประตูเข้าไป
เพราะว่าตอนที่เจ้าอาวาสฉันไปเสร็จแล้วก็คือรู้สึกง่วง
ก็เลยเข้าไปที่กุฏิไง คือท่านบอกว่ามีอาการมึนงงแล้ว
ตามันจะหลับให้ได้เลยนะฮะใช่คนร้ายสองคนเนี่ย
ยังนั่งมองอาตมาอยู่เลยตอนอาตมาสลึมสลือ
และอัตมาก็มารู้ตัวนะว่าถูกวางยา
ทีนี้อาตมาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในกุฏิล็อกกุญแจห้องทันที
โอ้โหแต่คนร้ายอย่างที่บอกไงคนร้ายมันพังประตู
ไปเอาเงินที่เก็บไว้ห้าหมื่นบาทแล้วเงินนี้ประชาชนมาถวาย
แถมยังเอาอังสะพระเนี่ยไปทิ้งน้ำทีนี้คนร้ายก็หลบหนีไป
เจ้าอาวาสท่านก็หลับไปไม่รู้ว่านานแค่ไหน
แต่พอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยนะคะดูเงินในอังสะ
เอ้าเงินสดห้าหมื่นบาทหายไปประตูกุฏิถูกงัดจนพัง

อึกสองอึกแต่ทำให้ท่านหลับไปนานนะ
เพราะว่าคนร้ายที่มาถวายมาถวายในช่วงเพลใช่ไหม

แต่ว่าท่านหลับไปจนถึงหกโมงเย็น

ท่านบอกตื่นมาหกโมงเย็นตกใจเลยนะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะอย่างที่บอกว่ากรรมตามทันกรรมติดจรวดเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุสองคน
ไปจับได้เนี่ยตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านพัก
แล้วดูสิคะเงินที่ตั้งตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ย
เป็นเงินสดของกลาง สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็มีสลากินแบ่งรัฐบาลสิบห้าใบ
ก็ไอ้ที่มันหายไปห้าพันนี่คงเอาไปจับจ่าย

ก็ไปเจอไปเจอของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาสิคะ
ร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถาน
คนที่เป็นแม่เนี่ยสารภาพแบบนี้ค่ะ
ว่าที่ฉันต้องทำเรื่องแบบนี้
เพราะฉันจะเอาตังค์ไปรักษาลูกชาย
ลูกชายฉันมีอาการป่วยจิตเวท
ต้องรักษาเป็นประจำเลยที่โรงพยาบาลที่พิจิตร
ทีนี้พอตำรวจถามแม่แล้วตำรวจก็มาถามลูกชายด้วย
ปรากฏว่าลูกชายให้การไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าลูกชายเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ซึ่งเป็นแม่ก็ยอมรับว่าตัวเธอเองก็ป่วยจิตเวทเหมือนกันนะ
แต่อาการไม่หนักเท่าลูกชาย
นะครับแต่ทีนี้ทั้งสองคนไม่มีเงิน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงในการที่หาเงินไปรักษาตัว
อยากจะเข้าโรงพยาบาลในการรักษาจิตเวทของทั้งสองคนเนี่ย
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจฮะไปก่อเหตุแบบนี้กับวัด
วัดนี้แหละที่บอกว่าวัดวังหินแรง

แต่ก่อนหน้านี้โดนสองวัดคุณผู้ชม
ที่วัดวังงิ้วตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญที่พิจิตรเหมือนกันค่ะ
วัดนั้นเนี่ยคนร้ายยังไม่ได้ทันก่อเหตุ

เพราะว่ารอบที่ไปเนี่ยพระสงฆ์ไม่รับของทำบุญ
คือช่วงโควิดด้วยไงแล้วก็เลยไม่ได้ก่อเหตุ
ส่วนวัดอีกแห่งหนึ่งก็คือที่วัดทุ่งตับเต่า
อยู่ที่เขตอำเภอวังสำโรงที่บางมูลนาค

แล้วก็ใส่ในโอวันตินก็ไปถวายเหมือนกัน
ให้พระท่านฉันพระท่านก็ฉันนะ

ขโมยตังค์ไปได้หกร้อยบาทค่ะ

นำยาอะไรมาให้พระท่านฉัน มาใส่ในเครื่องดื่ม

นำยาที่โรงพยาบาลให้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไร
แต่น่าจะเป็นยากล่อมประสาทยาอะไรเพราะเธอไปรักษาจิตเวท

ได้รับการสั่งยามาจากทางโรงพยาบาล
ก็เอามาบดใส่กับเครื่องดื่มชาเขียวบ้างโอวันตินบ้าง
น้ำปานะต่างแล้วก็ไปถวายที่วัดนะฮะ
แล้วบอกว่าไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนก่อเหตุเป็นครั้งแรก
โอ้แต่ตำรวจทำงานได้เร็วนะ
หนีไม่พ้นนะฮะ ใช่ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ